คุณผู้ชมฮะมาดูท่าทีของกลุ่มอาชีวะนะฮะ
ที่ดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมราศดรกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าจริงกลุ่มอาชีวะก็ถือเป็นกาดที่สำคัญ

เมื่อวานมีกระแสออกมาเอ๊ะ แยกกันหรือเปล่า
หรือว่าแตกกันหรือเปล่าอันนี้ต้องฟังให้ดีนะครับ
คือเมื่อวานมีผู้ใช้เฟซบุ๊กหมูครับแต่ไม่หมู
ซึ่งเป็นหนึ่งแกนนำของกลุ่มฟันเฟืองประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะ
แนวร่วมกลุ่มราศดรได้มีการโพสต์ข้อความออกมาแบบนี้นะครับ
บอกว่าขอถอนตัวจากการร่วมชุมนุม
ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
แก่นำกลุ่มราศดรประกาศนัดชุมนุมที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
โดยระบุว่าผมและเพื่อนพี่น้องฟันเฟืองขอประกาศจุดยืน
ผมจะเรียกร้องประชาธิปไตยตามแนวทางแบบอาชีวะเท่านั้น
ที่แกนนำไปยุ่งเกี่ยวกับสถาบันเบื้องสูง
เลยขอบเขตมากเกินไปไม่ได้ไล่นายยกและรัฐบาลเพียงอย่างเดียว
ผมและเพื่อนพี่น้องฟันเฟืองอาชีวะจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับม็อบที่ชุมนุมนั้นอย่างเด็ดขาด
ดังนั้นการชุมนุมวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ผมและเพื่อนพี่น้องอาชีวะฟันเฟืองส่วนใหญ่ขอถอนตัวครับ
ใครจะไปสนับสนุนใครจะไปก็ไปได้เราไม่บังคับ
แต่ขอให้ไปในนามมวลชนอย่าแสดงสัญลักษณ์ปลอกแขนฟันเฟือง
นี่ฮะก็มีคนเข้าไปแสงความคิดความเห็นกันเยอะเลย

แต่ทีนี้ก็มีโพสต์จากฟันเฟืองธนบุรี
นี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เขามีเฟซบุ๊กฮะฟันเฟืองธนบุรีโพสต์แบบนี้
บอกว่าเราจะไม่มีวันหยุดสู้ไม่มีวันหยุดเรียกร้องประชาธิปไตย
แต่วันนี้เรามีเรื่องราวมากมายที่ต้องหาคำตอบจากขบวนที่เราสอบถามมาเนิ่นนาน
แต่ยังไม่ได้รับคำตอบหลายคนตีความไปเอ๊ะ
กลุ่มฟันเฟืองธนบุรีเขาหาคำตอบจากแกนนำม็อบกลุ่มราษฎรอย่างไร
แล้วไม่มีคำตอบอะไรหรือเปล่านะฮะแต่ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ล่าสุดมีเฟซบุ๊กของตั้งอาชีวะหรือว่านายเอกพบเหลือรา
ซึ่งเป็นคนที่ลีภัยอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์เขาโพสต์ออกมาแบบนี้
ผมขอบอกตรงนี้เลยนะครับในฐานะที่ผมก่อตั้งฟันเฟืองประชาธิปไตย ค่ะ
แห่งประเทศไทยขึ้นมาสิบปีเต็มจะไม่มีการถอนตัวใดๆออกจากแนวหน้าในการดูแลมวลราษฎรแน่นอน
ถึงแม้ตัวผมจะลีภัยแต่ก็มีแกนรุ่นใหม่รับไม้ต่อไปแล้ว
และในขณะเดียวกันผมเองก็ไม่ได้ละทิ้งอุดมการฟันเฟืองประชาธิปไตยมีความเข้มแข็งพอ
ที่จะไม่เก็บเรื่องเล็กน้อยแบบนี้มาทำให้เราถอดใจแน่นอนนะครับ
และกลุ่มที่อ้างว่าจะถอนตัวหรือนู่นนั่นนี่
อันนั้นไม่ใช่กลุ่มนี้แน่นอนเขาโพสต์ออกมาแบบนี้
ต่อสู้ครั้งนี้มันต้องไปพร้อมกัน
กับนักเรียนคนรุ่นใหม่ในทุกระดับการศึกษา
แต่ถ้าใครจะถอนตัวก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ

ส่วนภาพความรุนแรงนู่นครับให้ไปดูฝั่งนู้นนะครับ

แล้วก็ปิดท้ายว่าฟันเฟืองประชาธิปไตย
มันจะต้องเกรียงไกลไปพร้อมกับราษฎรขอบคุณครับ
เห็นไหมกระแสข่าวเมื่อวานมีการแยกกลุ่มกันออกมาหรือเปล่า
ไม่ร่วมชุมนุมกันหรือเปล่าเนี่ยมันก็ยังเกิดความสับสนอยู่นะฮะ